แล้วค่ะช่วงนี้ตลอดกินแบบนี้นะคะ
เมนูยอดฮิตในช่วงนี้ของสาว
ก็คือเมนูเกี่ยวกับการรักสุขภาพต่างนะคะ
สุรินคนนี้คุณผู้ชมเขาใช้เวลาว่างจากการประกอบอาชีพหลักนะคะ

รวมไปถึงเมนูน้ำสลัดทั้งหมดสิบห้ารสชาติขาย
และที่สำคัญนะกำไรดีมากเลยคุณ
เดือนนึงเนี่ยเกือบแสนบาทนะคะ

ใช่มีเมนูสุขภาพอื่นด้วยเนี่ยคุณดูหน้าตาแบบนี้นะคะ

นางสาวพิชยาสิริอมรฮิรันกุลอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ชาวอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินค่ะ
เจ้าของร้านซึ่งเปิดขายมีทั้งอาหารไทยฝรั่งอีสาน
โดยจะคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดี
แล้วก็พัฒนาสูตรจนลงตัวนะคะ
เน้นอาหารเพื่อสุขภาพเป็นหลัก
โดยเฉพาะน้ำสลัด สิบห้า รสชาติอย่างที่บอกไป
ซึ่งคุณผู้ชมผลิตจากน้ำหมักแอปเปิ้ล
และเนื้อผลไม้ล้วนนะคะ
จะไม่มีการใส่ไข่ไม่มีการใส่สีไม่มีการใส่มายองเนสนะคะ
ส่วนผสมที่จะทำให้อ้วนไม่มีบอกอย่างนี้เลย

มีทั้งรสครีมวาซาบิพริกไทยดำ
ชาเขียวมะนาวน้ำผึ้งชาเขียวมะนาวพริกไทยดำ

ซีอิ๊วญี่ปุ่นซีฟู้ดเมาเบอรี่แล้วก็ฟักทองญี่ปุ่น

แล้วก็เมนูสุดฮอตของเขาที่ม้วนเมื่อสักครู่นี้
ก็คือสลัดโรนั่นเองนะคะเป็นสลัดม้วนอาหารลดน้ำหนักไอเดียเก๋
บวกกับน้ำสลัดสูตรไม่อ้วนที่ทำมา สิบห้า รสชาติ
ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากทานอาหารคลีน

หรือใครไม่ควบคุมก็ไม่เป็นไรทานได้เหมือนกัน
ได้ประโยชน์ได้สุขภาพกันด้วยนะคะ

เป็นสินค้าขึ้นชื่อของร้านมากเลยทีเดียว

ก็จะมี สลัดโรที่ห่อจากแผ่นแป้งนะคะ แล้วก็จะห่อจากแผ่นสาหร่ายนะคะ ก็จะมีไส้ไส้กรอกแล้วก็ไส้ปูอัดค่ะ แบบนี้ขายเมนูละเท่าไหร่ครับ ถาดละยังไง แบบนี้จัดจานจานละหกสิบเก้าบาทค่ะ จานละหกสิบเก้าบาทเอง โอ้โห เห็นแล้วน่าทานจริง ๆ แล้วถูกถูกด้วยนะ
สลัดผักเนี่ยนะครับเขาว่ากันว่าดีต่อสุขภาพ

แต่ถ้าสลัดลักษณ์เนี่ยยากนักที่จะทำใจ
โอ้โหตายแล้วงั้นคุณไปกินสลัดหน่อย
จะได้สลัดมันออกไปจากชีวิตสักที
ถ้าสลัดรักนะโอ้ยร้องไห้เลย

ใช่งั้นก็ทานสลัดผักกันดีกว่านะ
คือนางสาวพิชยาเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ

กำไรจากการขายสลัดโลแบบนี้นะ
วันละประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะคะ

เป็นแสนนะเกือบแสนนะประมาณเกือบแสน
ใช่อย่างที่บอกเนี่ย
ส่วนน้ำสลัดก็จะมีขายหน้าร้านด้วย
บางคนที่อยากจะทานก็ไปซื้อที่หน้าร้านได้นะคะ
แล้วก็มีการส่งไปขายตามร้านต่างด้วยนะคะ

เดี๋ยวดิฉันว่าจะลองไปสั่งออนไลน์ดูเหมือนกัน

ปัจจุบันนะคะเจ้าของร้านประกอบอาชีพอะไรรู้ไหม
รับราชการตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษา

การบริหารส่วนตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินนี่แหละค่ะ
แล้วก็จะใช้เวลานอกเวลาราชการในช่วงเที่ยงไปดูแลกิจการส่วนตัวนะครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้เวลาหลังจากเลิกงาน
แล้วก็ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์มาเตรียมทำน้ำสลัดขายแบบนี้
ทำเองทุกเมนูเลยนะคะขายแยกด้วยเฉพาะน้ำสลัดก็มีนะคะ
เอาล่ะ อย่างที่บอกนะโอ้โหวันหนึ่งก็ขายได้หลายพันพอมาคูณเป็นเดือนแล้วเนี่ยค่ะ
โอ้โหประมาณเกือบแสนอะ คุณคุณก็ประมาณเก้าหมื่นได้มั้ง ใช่
ที่สำคัญนี่คือแบบว่าใช้เวลาว่างนะจากงานหลัก
ก็ถือว่าเราได้เห็นไอเดียนะของคนแบบสร้างอาชีพนะจาก งานประจำที่ทำอยู่ อืม
ก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่มาสร้างสรรค์รายได้เพิ่มกันด้วยนะคะ

ชอบไหมสาว ชอบสิคะคุณ ชอบสลัดรัก
นี่มียักษ์ไหล่ด้วยยักษ์ไหล่ด้วย ให้ดูไปสิ